คุณผู้ชมจะพาไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนที่มันสะท้อนถึงจิตใจคน
แล้วก็ปัญหาสังคมทางด้านจิตสำนึก
เป็นเมดเล่เลยนะคะมีสามเหตุการณ์ด้วยกันค่ะสามคลิป

ก็กลับก็กลับก็กลับ เฮ้ยรถซิ่งมันมันมัน
ลีนี้ยังไม่หมดไปจากสังคมไทยนะคะ
กราบจุดจุด
เราถือเราเว้นไว้ให้คุณผู้ชมน่าจะเดาได้นะคะ
คือเป็นชายขับรถหรูคนหนึ่งค่ะสวมหมวกอยู่ในอาการโมโหอย่างหนัก
เพราะตะคอกเสียงดังเลยนะคะตะโกนบอกให้คนขับรถบัสเนี่ย

ที่เขาก้มนี่คือเขายกมือไหว้จากบนรถบัสนะ
เห็นไหมเห็นชัดเลยแต่ว่าชายคนนี้ไม่พอใจ
ตะโกนดังลั่นถนนเลยบอกว่าให้ลงมากราบเท้าเขาเดี๋ยวนี้
แล้วก็มีชายอีกคนที่ยืนข้างพูดเหมือนกันเลยว่าให้ลงมากราบเท้าเขา

คนโพสต์เนี่ยเขียนแคปชั่นเอาไว้นะคะบอกว่าเหตุเกิดอีกแล้ว

กราบตีนกูมาอีกแล้ว
เหตุการณ์นี้คิดว่าน่าจะเกิดจากการขับรถเฉียวชนกันระหว่างรถบัสกับรถสองคันที่อยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุนี่แหละ
แล้วคนที่ขับรถเนี่ยไม่พอใจก็เลยลงไปด่าทอ

ยกมือไหว้ปลกปลกอยู่ข้างบนนั้น คือเขาก็ยกมือไหว้ขอโทษจากบนรถบัสแต่ไม่พอใจต้องกราบเท้าเขาค่ะ ครับ

ที่เท้าไง ทำไมต้องกราบเท้าอะว่ากันไปนะคะไป
ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็หนักเหมือนกันค่ะเกิดขึ้นที่น่าน

เห็นสัญญาณไฟไหมคะนี่สี่แยกนะคะ

แล้วรถหรูเหล่านี้เกือบสามสิบคันเนี่ย
ฝ่าไฟแดงหน้าตาเฉยไม่แคร์โลกไม่แคร์อะไรเลย
แล้วก็ที่เขาชี้อยู่เนี่ยทางด้านขวามือมีรถจอดนิ่งอยู่สองคัน

แต่จอดขวางการจราจรเลนที่เขาเป็นไฟเขียวไว้
เพื่อให้รถหรูเกือบสามสิบคันนี้วิ่งฝ่าไฟแดงออกไปได้

นี่คือมีเงินแล้วทำอะไรก็ได้หรือเปล่า
คนโพสต์เนี่ยเขาระบุแคปชั่นไว้เลยว่า
มาน่านคุณจะขับรถอย่างไรก็ได้งั้นเหรอ
ไฟแดงรถหรูก็ไม่ต้องจอดเหรอ

นับจำนวนรถแล้วเนี่ยขบวนรถหรูนี่มีทั้งหมด ยี่สิบห้า คัน

จอดขวางปิดกั้นจราจรที่เป็นเลนไฟเขียวไว้ไม่ให้ไป

ทะเบียนเห็นชัดทุกคันค่ะ
เพราะฉะนั้นรอหมายเรียกได้เลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าจะออกใบสั่งให้ทุกคันมาเสียค่าปรับ

รถหรูแค่ไหนก็ต้องจอดติดไฟแดง
คือถ้าคุณจะเป็นรถหรูแล้วขับไม่สนการจราจรแบบนี้เนี่ยไม่ได้

ไปซื้อถนนสร้างถนนสร้างแยกแล้วขับกันเองดีกว่า

รถนี่ตกลงไปเหลือไม่กี่บาทเองนะ เออ
บันทึกภาพขณะกำลังหยุดรอไฟแดงคุณผู้ชม
ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกมานะว่าน่าจะเป็นแยกราชปรารบ

คือไม้กั้นมาลงมาแล้วเพราะรถไฟกำลังจะมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร

ยกไม้กั้นแบบนี้เลยค่ะมอเตอร์ไซค์นี่
เห็นไหมผู้หญิงที่วิ่งมาไม่ใช่คนเดินเท้านะ
ซ้อนวินมอเตอร์ไซค์มาวิ่งออกมาก่อนแล้วก็ขึ้นไปซ้อนใหม่

ขอโทษนะคะทำแบบนี้แล้วจะมีไม้กั้นไว้ทำไมคะ

ตายไหมคะแล้วคือบางครั้งรถไฟต้องหยุดให้
แล้วมันใช่หน้าที่เขาไหมเขามาตามที่ตามทางเวลาของเขา
ไฟสัญญาณเตือนก็มีแล้วไม้กั้นก็ทำแล้ว

โชคดีนะคนนี้เขามีกล้องที่หมวกใช่ไหม

คือเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะในกรุงเทพ
เกือบทุกแยกที่มีทางข้ามที่เป็นแยกทางรถไฟแบบนี้
เห็นประจำเลยอะอืม
คือไม่กลัวตายกันเลยจริงเหรอคะเอาจริงนะ
แล้วพอถึงเวลาขึ้นมาใครเดือดร้อน
รถไฟเขาก็เดือดร้อนคนที่โดยสารรถไฟก็เดือดร้อน
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาคุณตายไป
ครอบครัวคุณก็เดือดร้อนอีกเกิดความเสียหายอีก
เรื่องนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่การรถไฟบอกเลยว่า
เจอทุกวันเจอประจำไม่เคยมีวินัย
ไม่เคยเคารพกฎจราจรเลย
เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่จิตสำนึกค่ะ

เสียค่าปรับแล้วไงโทษปรับมันแค่ห้าร้อยบาทเอง
เขาบอกว่าถ้าไม่ตายก็อาจจะถูกฟ้องหมดตัว

ถ้าฝ่าฝืนสัญญาณเตือนรถไฟอีกไม่ตาย

มันปรับไม่เกินห้าร้อยแต่ถ้าฝ่าฝืนเครื่องกั้น
แล้วเกิดอุบัติเหตุ
การรถไฟเรียกร้องค่าเสียหายได้นะคะ
และถ้ามีผู้บาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิต
จะถูกดำเนินคดีข้อหาขับขี่รถโดยประมาท
มีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกินสิบปี
ปรับไม่เกินสองหมื่นบาทค่ะ

คุณอาจจะคิดว่าแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก

ที่เราบอกเนี่ยเราต้องเป็นห่วงคุณเองแหละ